อันดับโลกของทีมชาติไทยบ้างเป็นไงครับ
แม้ว่าไทยนั้นจะไม่มีโปรแกรมแข่งขัน

แต่ว่าอันดับโลกก็ยังขยับขึ้นครับ
ทีมชาติไทยนั้นขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับ
นะครับในเดือนนี้อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของโลกครับ ก็อย่างน้อยไทยเนี่ยตอนนี้ยังไงก็เป็นอันดับหนึ่งของชาติอาเซียนนะครับ
ก็เป็นตั้งแต่ในเดือนธันวาคมปีที่แล้วในเดือนมกราคมโอ้โหไทยนี่ขยับขึ้นมามากนะครับ
ส่วนหากข้ามขึ้นมาอีกระดับชั้นหนึ่งสำหรับทีมชาติไทยนะครับไปอยู่ในระดับของเอเชียเนี่ย
ก็จัดว่าไทยนั้นอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของเอเชียนะครับ อันดับ หนึ่ง เป็นอิหร่าน อันดับ สอง เป็นเกาหลีใต้ แล้วก็อันดับ สาม ซาอุดิอาระเบีย
ไปดูในระดับโลกกันบ้างครับอันดับหนึ่งถึงสิบแปดของโลกนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันดับหนึ่งยังเป็นเบลเยียม
อันดับสองอาเจนติน่าครับอันดับสามสเปนสี่เยอรมนีห้าชิลีนะครับ